ข่าวนี้ด้วยตาท่านเองฮะติ๊กต๊อกหลอนสุดจิต
ถ่ายติดลุงหัวขาดฮะเป็นเหตุการณ์ที่บีเขาถ่ายภาพวิว
ทิวทัศน์เล่นนะฮะไปมามาเจอลุงไม่มีศีรษะอยู่กลางถนน
มด้วยตาท่านเองครับ ค่ะ ถ่าย TikTok ทำไมจะหลอนได้ขนาดเนี้ย TikTok มีครบทุกรสชาติฮะรอบนี้มาจาก TikTok ของคุณปอนบิ๊กไบค์ราชบุรีถ่ายไว้เมื่อกลางดึกวันที่แปดมกราคมถ่ายภาพลุงจริงถ่ายภาพถนนน่ะแต่มีลุง

องไปมองมาเห็นขาวๆก็นึกว่าหัวเอาไม่ใช่นั่นหน้าต่างของฝั่งตรงข้ามแล้วหัวลุงอยู่ไหนไม่มีใครตอบได้
แล้วลุงคนนี้เป็นไงคือมีคอมเมนต์มากมายบอกใครก็ได้ช่วยไปตามลุงที
ไปบอกว่าลุงคนนี้อาจจะมีโชคร้ายฮะ
หลายต่อหลายคนบอกว่าคุณเล่นเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า

ทางเจ้าของคลิปคุณปอนบิ๊กไบท์ยืนยัน
ไม่เกี่ยวคอนเทนต์เลยครับถ่ายจริง
นี่คือสี่แยกตลาดศรีเมืองราชบุรี
ไปสอบถามคนอื่นสอบถามคนย่านนี้
เอาภาพให้ดูเคยเห็นลุงคนนี้ไหมผมอยากเจอ

พอเอาภาพนี้ไปให้คนญาตินี้ดูดูดูดูดูดู
ไม่รู้จักไม่มีใครรู้จักลุงคนนี้เลย
คนเขาก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นไปได้ไหม
ลุงคนนี้คือวิญญาณของลุงกวาดถนน
ถูกกระบะชนตายกลางถนนปลายปีที่แล้ว
มีคนตายเมื่อปลายปีที่แล้วตรงจุดดังกล่าวนี้

เป็นไปได้หรือไม่ว่าวิญญาณจะยังไม่ไปไหน
ก็เลยมามาถ่ายภาพถ่ายติดวิญญาณแบบนี้ครับ
สุดท้ายแล้วทีมข่าวลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
ก็พยายามจะไปตามหาเหมือนกันว่าเหตุการณ์นี้เป็นยังไง

ไปเจอคนที่มีรูปภัณฑ์สันธาร
คล้ายกับคนในคลิปดูหัวไม่ออกนะ
แต่ดูจากสรีระร่างกายเออคล้ายฮะเลยไปสอบถาม
ลุงใช่ลุงเปล่าเฮ้ยผมเองเนี่ยมันจักรยานผมเนี่ย
จำเนียนพลอยพันธุ์ลุงมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
นักข่าวเอาไปให้ดูลุงงงฮะงงกับเหตุการณ์ครั้งนี้
แต่มีผู้ปรารถนาดีเลยบอกว่าลุงเนี่ยนี่มันน่าจะเป็นลางไม่ดีนะ
น่าจะเป็นรางสังหรณ์นะลุงควรจะไปทำบุญมากกว่า
แต่ลุงเชื่อว่าไม่มีหรอกลางร้ายที่ลุงจะตายกับเรื่องนี้
ลุงไม่เชื่อเรื่องดังกล่าวนี้ฟังลุงจำเนียน
มันไม่ใช่น่าจะเป็นจากที่ลุงก้มหัวมากกว่าถูกไหม ใช่อย่างนี้ อย่างเงี้ย ก้มหัวอย่างเงี้ย อ๋ออ่า ฮะก้มหัวนะ ครับผมมีอาการเจ็บปวดหรือว่ามีอะไรไหม มีมีฝันเปิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไรแปลกๆอะไรมาเข้าฝันอะไรคุณลุงไหม ไม่มี

ก็คาดว่าน่าจะเป็นที่คุณลุงก้มหัว

ลุงจำเนียนเลยบอกว่าผมไม่กลัวเรื่องแบบนี้ผมไม่เชื่อหรอก
ก็เลยมีคนแนะนำว่าลุงงั้นลุงลองทำซิว่า

เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำไมผมถึงหัวขาดได้

ผมเป็นคนเก็บของเก่าขายเวลาจะก้มทั้งทีเนี่ย

ลุงก็เลยทำให้ดูนะครับว่าเวลาที่ลุงยืน
ก้มคอมิดลงไปเนี่ยมันก็จะคล้ายกับไอ้ซ้ายมือ

แต่พอมีคนเอาไปเทียบดูไม่เหมือนไม่เหมือนลุง
เวลาลุงก้มลงไปที่คอจะไม่เห็นเนี่ย

แต่ไอ้ภาพนั้นลุงหลังตรงและคอลุงไม่เห็นเลย

ขวาเนี่ยผมเข้าใจลุงพยายามจะงึกงึกให้คอไม่เห็น
เราก็ไม่เห็นจริงแต่หลังลุงมีความโค้ง
แต่ซ้ายมือเหมือนลุงยืนตรงแต่คอลุงเนี่ยไม่อยู่จริง
เรื่องนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
แต่ว่าเป็นติ๊กต๊อกหลอนสุดจิตภาพถ่ายติดลุงหัวขาดครับ